มาดูต่อข่าวนี้นะคะต้องบอกว่าความคิดถึงเป็นเหตุค่ะ
ความคิดถึงในงานร้องเพลงเนี่ยค่ะแสดงคอนเสิร์ตของศิลปินแกมมี่โก
คิดถึงก็เลยมารวมตัวกันม่วนซื่นจริงคุณผู้ชมดูตามภาพ
มากันเยอะจริงนะคะโอ้โหนำทีมโดยลูกทุ่งสาวเสียงแหบมหาเสน่ห์
พี่นางสิริพรนี่พี่ยิ่งยงก็มานะคะมีพี่ดอกอ้อ

จากจังหวัดสาแก้วเนี่ยค่ะไปมอบความสุขให้ผู้ใหญ่ที่เจ้าตัวรักและนับถือนะคะ
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดที่จังหวัดฉะเชิงเซา
แก้วมาฉะเชิงเซาเลยคุณผู้ชม และด้วยความที่มันบ่ได้ห้องเพลงหลายน่ะเนาะ
เป็นไงล่ะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าแต่ละคนจะเป็นศิลปิน
เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ อะไรคะ
ไม่มีใครยอมเลยค่ะยอมวางไมค์เลยค่ะ แย่งไมค์กันเหรอ?
ร้องเพลงแบบเอิ๊กอาร์กสนุกสนานมากนะคะ

วันเกิดแย่งเงินอีกค่ะ

นี่เสื้อแดงเอาเต้นเต้นเต้น

นี่คือศิลปินดังนะ เขาแย่งกันแบบนี้มันม่วนซื่นจริงๆเอาไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ

โอ้เรียกว่าคือปังมากจริงนะคะ เป็นความเฮฮาที่แบบนานทีปีหนจะได้เห็นนะคะ สู้ตายมากค่ะแม่